แล้วก็เมื่อวันที่เก้าตุลาคมที่ผ่านมา
เราทั้งสองคนได้มีโอกาสทำหน้าที่พิธีกร

เปิดตัวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษนะคะ
แล้วก็อาจารย์เฉลิมชัยโคศิษฐพิพัฒน์

ที่ได้มาร่วมงานกับทางไทยรัฐกรุ๊ป
ก็ได้เป็นแขกรับเชิญพิเศษพูดคุยกับเราบนเวทีด้วย

ที่ได้มาร่วมในการวาดภาพ
ที่ได้มาร่วมในการออกแบบฉาก

ก็อาจารย์เฉลิมชัยบอกว่าความจริงแล้ว
เมื่อวันที่ทราบข่าวที่ในหลวงรัชกาลที่เก้า สวรรคตนะครับ อาจารย์ก็ได้ตั้งใจวาดภาพไว้หนึ่งภาพ นะครับ ค่ะ
สำหรับพระองค์ท่าน แล้วก็ไม่ได้คาดคิดมาก่อนว่าเวลา

ทางไทยรัฐได้สอบถามเข้ามา
เกี่ยวกับเรื่องของโครงการหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษ
อาจารย์บอกว่าเป็นความอัศจรรย์ใจที่ตรงกันพอดี

ไม่ได้กะว่าจะมีโครงการพิเศษอะไรกับแบบนี้เลยนะครับ
แต่ว่าที่สุดแล้วพอหนังสือพิมพ์ไทยรัฐบอกมาเนี่ย
ทางไทยรัฐบอกมาอาจารย์เฉลิมชัยบอกว่า
นี่แหละ ต้องคือภาพนี้ที่อาจารย์ได้วาดเอาไว้นะครับ
และเป็นภาพเดียวที่เป็นพระบรมชายา

ฉบับอื่นจะเป็นพระบรมชายาสาธิสลักษณ์
แต่ของอาจารย์เฉลิมชัยเนี่ยอาจารย์เฉลิมชัยวาดเองนะครับ
อาจารย์เฉลิมชัยได้เล่านะครับบอกว่าภาพนี้เนี่ย
มีแรงบันดาลใจในการวาดภาพพระผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย
ตามหน้าปกหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับวันนี้
โดยตั้งใจวาดภาพเป็นกายทิพย์ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ
ครุฑสี่องค์แทนพรมวิหารสี่ของพระองค์ท่านนะครับ
มีวิมารสิบหลังอยู่ด้านบน
มีดอกบัวทิพย์สิบดอกอยู่ด้านล่าง

มีลวดลายทองแทนสัญลักษณ์เลขเก้าไทยที่มีภาพของพระองค์ท่านอยู่ในวงกลม
ซึ่งหมายถึงดวงจิตของพระองค์ท่านที่กำลังขยับลอยขึ้นสู่สวรรคาลัย ค่ะคือทุกๆรายละเอียด
ของภาพที่อาจารย์เฉลิมชัยได้วาดขึ้นคือมีความหมายหมดเลยนะคะ ทุกๆรายละเอียดในนั้นอยากให้คุณผู้ชมได้ฟังบทสัมภาษณ์บางช่วงบางตอนของอาจารย์เฉลิมชัยค่ะ ครับ

ผมก็ไม่นึกไม่คิดไม่ฝันว่าทางไทยรัฐจะคิดเรื่องนี้คอนเซปต์นี้ค่ะ
เพราะว่าผมเนี่ยถวายงานรับใช้พระเจ้าอยู่หัว

มีเรื่องหนึ่งที่ส่วนพระองค์มาก
นั่นคือการออกแบบเหรียญมอบให้แก่แพทย์พยาบาล ทั้งหมดเลย แปดร้อย อืมค่ะ ครับ

พระเจ้าอยู่หัว ทรงนิมิต แล้วก็บอกคุณขวัญว่า
มีคนเดียวที่จะทำงานนี้ได้ก็คือเฉลิมชัย

เป็นที่สุดของชีวิตที่ได้ถวายงานรับใช้ส่วนพระองค์
งานนี้เป็นงานที่พิเศษมากและอัศจรรย์ทำให้ผมรู้สึกอัศจรรย์ว่า
ผมเขียนรูปพระเจ้าอยู่หัวมาสองรูป
พระองค์ท่านเคยเห็น

และอีกรูปหนึ่งเขียนตอนพระองค์ท่านเจ็ดสิบ
ผมเขียนสองรูปแต่สองรูปนั้นเป็นกายทิพย์หมดนะ
ผมเขียนรูปพระเจ้าอยู่หัวไม่เหมือนคนอื่นเขียน
ผมเขียนจาก กายทิพย์ของท่านคือภายในของพระองค์ท่าน
จึงไม่เหมือนลูกของผู้อื่น
ดังนั้นเราจะเห็นว่ารูปทั้งหมดทั้งสิบห้ารูปที่เห็น
ทุกคนเขียนกายเนื้อพระเจ้าอยู่หัวหมดเลย
ค่ะ แต่มีผมคนเดียวที่เขียนกายทิพย์
นั่นก็คือผมเคยผ่านการเขียนกายทิพย์มาสองรูปแล้ว
รูปนี้ผมไม่ได้รู้เรื่องไทยรัฐเลย

แต่เมื่อวันที่พระเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคต
ผมคิดอย่างเดียวว่าผมจะต้องวาดรูปรูปหนึ่ง
เพื่อเป็นบันทึกสิ่งที่ความรู้สึกระหว่างผม
ที่ถวายงานรับใช้พระเจ้าอยู่หัว
แล้วพระเจ้าอยู่หัวเคย พูดเรื่องนิมิตหลายอย่างให้ ให้ผมฟัง
แล้วผมก็ได้สนองผลงานแก่พระองค์ท่าน

แต่ผมจะเขียนรูปนี้ เพื่อเก็บไว้ที่หอศิลป์ผม

แล้วก็กะว่าใช้เวลาเก้าเดือนให้เลขเก้า
เราก็ใช้เวลานานมากในการสเก็ตรูปแล้วก็เลือกรูป
เลือกรูปเพื่อส่งเสด็จ
ดังนั้นรูปนี้จึงเป็นรูปที่มีความหมาย
แล้วก็ เวลา เวลาพวกเราดูรูปพระเจ้าอยู่หัว นี่ใช่ไหมฮะ
พระพักตร์ของพระเจ้าอยู่หัว ไม่ใช่กายเนื้อ
แต่ว่าพอพักนั้น เราเห็นรอยยิ้ม
เราจะเห็นความนิ่งคือการวางนิ่งเฉย
ดังนั้น รูปนี้จึงเป็นเลขเก้าครับ

เหมือนการเคลื่อนไหวจากเลขเก้า

ผมขออนุญาตลุกไปได้ไหม ได้

นี่สมมุติตรงนี้นะฮะเวลาท่านเห็น
ด้านนี้นะฮะเป็นสวรรค์นะฮะ
สวรรค์ทั้งหมดนั้นมีอยู่

เป็นทศพิธราชธรรมของพระเจ้าอยู่หัว ครับ
ผมเขียนครุฑนะ ทั้งหมดสี่
เป็นทางส่งเสด็จนั่น

ดังนั้นเนี่ยอันนี้คือ

เข้าใจในเรื่องของพรหมวิหารสี่

พระเจ้าอยู่หัว ค่อยๆเคลื่อนขึ้นไป

เห็นมี ดอกบัวด้วยนะคะ อันนี้คือประชาชน นะเป็น

พระเจ้าอยู่หัวชอบสองอย่างที่มากที่สุดแล้วก็

นั่นคือน้ำ และอากาศ

แทนท่านโปรดเรื่องธรรมชาติมาก ครับ

อันนี้คือตัวแทนของความเป็นชาตินะ

ลายไทยที่พลิ้วไหวขึ้นไป

คือเรื่องพระเจ้าอยู่หัวโปรดมาก
แล้ว ท่านรับสั่งเสมอ

ก็เป็นธรรมชาติ
น้ำเป็นสิ่งที่พระองค์ท่าน
ดูแลตลอดเวลานะดังนั้น

ในความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าอยู่หัว ดังนั้น
ดอกบัวนี่เป็นธรรมะ เป็น อืม ค่ะ

ทรงปฏิบัติอยู่ตลอดเวลา

หนทางของการไปสู่พระนิพพาน

เดือน เก้าเดือน เก้าเดือนครับ
เดือนโดยที่ตั้งแต่วันที่พระองค์ท่านสวรรคตใช่ไหม

โดยที่ไม่ได้ไม่ได้คิดมาก่อนว่าทางไทยรัฐจะติดต่อมา

ไม่คิดเลยไม่ได้คิดเลยว่าไทยรัฐจะติดต่อมา

ค่ะ ขอเสียงปรบ มือดังๆครับ อืม นี่ คือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
ที่ผมคิดว่าเป็นจุดประกายที่งดงามที่สุด
ของการจากไปของพระเจ้าอยู่หัวแต่เราได้มาในสิ่งที่ล้ำค่ามากที่สุด

นั่นคือสิ่งที่พระเจ้าอยู่หัวบอกก้าวต่อไป

ท่าน สู่สวรรคตแล้ว

นั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะบอกว่า
นั่นคือสิ่งที่นำไปสู่ความสำเร็จการเคลื่อนไหวของพระองค์ท่าน

เราต้องไปสู่ความรุ่งเรืองของชาติบ้านเมือง
พระเจ้าอยู่หัวพูดเสมอ ว่าความรักชาติ
นั่นคือสิ่งที่อยู่ในหัวใจ ของพระเจ้าอยู่หัวและ ทุกคนคนไทย
ผมถ้าให้ฝากบอกผมบอกอะไรเรื่องพระเจ้าอยู่หัว
ผมจะบอกว่าพระเจ้าอยู่หัวรักคนไทยมาก รักประเทศมาก
พระเจ้าอยู่หัว อยากเห็นประเทศไปสู่ความก้าวหน้า
อยากเห็นคนไทยไม่มีความทุกข์ ไม่มีคนจน
คนไทยอยู่ดีกินดีคนไทยไม่ทะเลาะกัน
คนไทยมีความรักกันสามัคคีกัน
และนำชาติไปสู่ความอยู่ดีกินดีทั้งหมดของคนในชาติของพระเจ้าอยู่หัว
นั่นคือสิ่งที่ผมรู้สึกแล้วก็ผม ผมก็อยากจะบอกอย่างนี้ไปสู่ประชาชน
ว่า เราขอให้เรารักบ้านเมืองของเรา สักครึ่งเดียวของพระเจ้าอยู่
เราก็มากมายแล้วบ้านเมืองของเราก็เจริญมากมาย
เอาแค่ครึ่งเดียว ไม่ต้องเท่าพระเจ้าอยู่หัวหรอก
ดังนั้นนี่คือสิ่งที่ผม ผมอยากจะ คิดว่าคนทุกคนอยากเห็น
ทุกคนอยากเห็นนะครับครับค่ะ